นะครับมีพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวานแต่สิ่งที่
กเนี่ยแฟนคลับวงแบล็คพิงค์เขาเรียกว่าชาวบริ้งนะฮะก็ร่วมโพสต์แสดงความเสียใจในทวิตเตอร์กันเยอะแยะมากมายนะครับ
เมื่อวานนี้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพนายบุญเลื่อนมโนบาลครับ
จัดขึ้นที่วัดบ้านตามานะฮะตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ก็มีชาวบ้านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ไปร่วมงานจำนวนมากครับ
โดยมีนางสมัติมโนบาลซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็นางจิตทิพย์มโนบาลนะฮะ
เป็นลูกสาวของผู้เสียชีวิตแล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องลิซ่
ซึ่งเป็นเจ้าภาพในงานศพนี้นะฮะ
นายบุญเลื่อเนี่ยเป็นอดีตครูใหญ่แล้วก็เป็นคุณตาของคุณลิซ่านะครับ
แต่ว่าก็ชื่อเสียงดังระดับโลกไปแล้ว
คุณตาคุณลิซ่านั้นเสียชีวิตด้วยโรคชะลาครับ
ด้วยวัยเก้าสิบสองปีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย
ซึ่งตรงกันกับวันเกิดของคุณลิซ่าอายุครบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
ลิซ่านั้นไม่สามารถจะกลับมาร่วมงานศพของคุณตาได้
เพราะว่าติดเรื่องของการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
มาตรการทั้งที่เกาหลีใต้แล้วก็ที่เมืองไทยด้วยนะครับ
ทางด้านนางปุ่มคงเจริญครับเป็นญาติของคุณลิซ่าเอง
บอกว่าช่วงที่คุณตาเลื่อนป่วยเนี่ย
ลิซ่าเองก็จะวีดีโอคอลมาคุยกับคุณตาเป็นประจำ
เป็นการให้กำลังใจถามถ่ายกันไป
และเมื่อคุณตาเสียชีวิตแล้วก็ไปตรงกันกับวันเกิดของลิซ่า
พอดีทำให้ลิซ่านั้นเสียใจเป็นอย่างมาก
แล้วเสียใจหนักมากขึ้นเพราะไม่สามารถเดินทางมาร่วมพิธีศพได้

เขาก็ร่วมแสดงไว้อะไรในโซเชียลทวิตเตอร์ต่างมากมาย
ก็เสียใจกับครอบครัวของคุณลิซ่าด้วยนะครับ